คุณผู้ชมได้สัมผัสอากาศหนาวกันบ้างหรือยังนะคะ
ถ้าเกิดว่าดูจากที่กรมอุตุบอกเนี่ย
วันนี้จะเป็นวันแรกนะคะที่ลมหนาวจะมาเยือนแล้ว

ส่วนภาคใต้ยังมีมรสุมอยู่ฝนยังตกอยู่นะคะ
ส่วนเราภาคกลางกรุงเทพยังไงดีล่ะ
ก็คงร้อนหนาวเหมือนทุกปี

ที่สำคัญคือตอนนี้ก็ต้องระวังเห็นมีพายุ
ก่อตัวจะเฉียวบ้านเรามากน้อยแค่ไหน

แต่ว่าเรื่องของสถานการณ์อุทธกภัยที่เกิดขึ้น
ที่โคราชและที่สะแก้วต้องบอกว่า

ลงพื้นที่ไปที่ปักทงชัยครับ
ให้กำลังใจกับผู้ประสบอุทธกภัย
ขณะที่สถานการณ์น้ำตอนนี้ยังน่าเป็นห่วงนะครับ
หลังจากปริมาณน้ำเกินความจุเขื่อน
ลักเข้าท่วมบ้านเรือแล้วก็พื้นที่ทางการเกษตรครับ
สถานการณ์อุทธกภัยในพื้นที่อำเภอปักทงชัย
จังหวัดนครราชศรีมาเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมานะครับ
พบว่าระดับน้ำหลายจุดสูงขึ้นครับ

ซึ่งเป็นเส้นทางผ่านตัวเมืองปักทงชัยเนี่ย
จุดเริ่มต้นจากธนาคารเพื่อการเกษตร

มีน้ำสูงทั้งสองฝั่ง

ระดับน้ำเริ่มท่วมสูงนะครับ
ทำให้การสัญจรเป็นไปด้วยความยากลำบากครับ

เวลาตอนไปทำข่าวค้างพักแรมที่นั่นนะฮะ

แม้ระดับน้ำไม่สูงมากแต่น้ำก็ไหลเชี่ยวกรากครับ
สร้างความเดือบร้อนให้แก่ชาวบ้านจำนวนไม่น้อย
นอกจากนี้เส้นทางเข้าทางอบตตะคุนะครับ
ก็มีน้ำท่วมสูงรถเล็กไม่สามารถสัญจรได้
และยังมีน้ำไหลหลากเข้าท่วมบ้านเรือนหลายหลัง

เป็นเส้นทางเข้าออกหมู่บ้านในพื้นที่ตะบนตะคุ
แล้วในนั้นเนี่ยนะครับมีประมาณสักสิบแปดหมู่บ้านได้นะครับ

ประเมินสถานการณ์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ว่าจะดูแลให้ความช่วยเหลือกันอย่างไร
ขณะที่บริเวณถนนสาย สามศูนย์สี่ ช่วงค่ำที่ผ่านมาน้ำท่วมสูงครับสัญจรยากลำบาก
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่นำน้ำดื่มและเครื่องอุปโภคบริโภคไปแจกจ่ายแก่ผู้ประสบภัยแล้ว
ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
ก็ลงพื้นที่เพื่อตัดกระแสไฟฟ้าให้กับชาวบ้านนะครับ
ที่น้ำอาจท่วมสูงเดี๋ยวมันจะเป็นอันตรายนะครับ

ส่วนในพื้นที่ชุมชนบ้านไร่หนองสาหร่ายชุมชนประปา

ก็มีน้ำท่วมสูงกว่าหนึ่งเมตรครับ
หลังจากฝนตกติดต่อกันหลายวันนะครับ
ทำให้น้ำป่าจากเขาใหญ่ไหลลงสู่เขื่อนลำตะคอง
จนเกินระดับเก็บกักนะครับและล้นสปิลเวย์นะฮะ

มันก็ไหลไปตามคลองซอยนะครับเข้าท่วมชุมชนต่าง
นอกจากนี้นะครับยังมีน้ำเอ่อเข้าทั่วหมู่บ้าน
ท่างอยหมู่สิบสามตะบนจันทึกอำเภอปากช่อง
ทำให้บ้านเรือนสิบห้าหลังถูกน้ำท่วมขังไปด้วย
ขณะที่อ่างเก็บน้ำขนาดกลางและขนาดเล็กนะครับ
มีน้ำล้นความจุทำให้ปริมาณน้ำ
ทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนและพื้นที่ทางการเกษตรนะครับ
คือข้าวโพดมันสัมปะหลังที่ชาวบ้านเขาปลูกเอาไว้เนี่ย
ตอนนี้น้ำท่วมเสียหายทั้งหมดนะครับ
พลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรีนะครับ

พร้อมคณะลงพื้นที่อำเภอปักทงชัยเมื่อเย็นวันนี้ครับ
หลังจากรับฟังรายงานสรุปสถานการณ์อุทกภัยแล้ว
ท่านก็ขึ้นรถบรรทุกยกสูงของสำนักงานป้องกันและบรรเทา
สาธารณภัยเขตห้านครราชศรีมา
ท่านไปตระเวนตรวจสอบสภาพน้ำท่วมครับแล้วก็ให้กำลังใจผู้ประสบภัย
ซึ่งตลอดเส้นทางนะครับก็มีชาวบ้านโบกมือให้กำลังใจ
นายกรัฐมนตรีด้วยบอกลุงตู่สู้ลุงตู่สู้นะครับ
เมื่อขบวนของนายกรัฐมนตรีไปถึงพื้นที่
บ้านบ่อปลาหมู่สิบสองตะบนเมืองปัก
ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมสูงกว่าหนึ่งเมตรนะครับ
ผลเอกประยุทธ์ก็เดินลุยน้ำไปเลยนะครับ
ลงไปแจกจ่ายถุงยางชีพแล้วก็พบปะ
ให้กำลังใจประชาชนแล้วก็บอกว่ารัฐบาลห่วงใยนะครับ
ผู้ประสบอุทธกภัยและพยายามช่วยเหลือเต็มที่
แล้วก็ให้กำลังใจทุกคนสู้ต่อไป
ขณะที่นายวิเชียรจันทรโนไทยนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมานะครับระบุว่าพื้นที่ที่
เป็นห่วงและน้ำกำลังเอ่อเข้าท่วมคือพื้นที่ตัวเมืองปักธงชัยโดยปริมาณน้ำ น้ำนั้นเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องแล้วก็ขยายวงกว้างด้วยแม้ว่าน้ำมันจะขึ้นทีละนิดทีละนิดทีละนิดแต่ชาวบ้านที่นั่นนอนไม่ได้ครับเพราะว่ากลัวว่ามันจะท่วมขึ้นมา
ส่วนสองลำที่ตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าน้ำเกินความจุแล้ว
ลำตะคอง เข้าขั้นวิกฤตเป็นสีแดง
แล้วมีน้ำเกินหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
ส่วนของลำพระเพลิง
ลำพระเพิงนี้ก็เกินความจุเหมือนกันนะครับ
แต่อันนี้เกินเป็นห่วงเรื่องของ น้ำท่วม
แต่ว่ายังไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องของความแข็งแรงของเขื่อนนะครับ
ความแข็งแรงของเขื่อนเขายืนยันว่าปลอดภัยดี
ส่วนเรื่องของการให้ความช่วยเหลือขออนุญาต ประชาสัมพันธ์ตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ
ข้าวสารอาหารแห้งเป็นคำพูดติดปาก
แต่อย่าเอาข้าวสารอาหารแห้งไปให้คนถูกน้ำท่วมนะครับ
เพราะอะไรข้าวสารยังไม่สุก
ไฟถูกตัดเห็นไหมเมื่อกี้ อาหารแห้งเขาทำไม่ได้ครับ สิ่งที่จะเอาไปคือมันหุงไม่ ได้ ครับ
ข้าวสุกกับอาหารเสียยาก ข้าวสุกแล้วอาหารเสียยากเป็นยังไงไข่ต้มเขาก็กินได้ครับ

หรือว่าปลากระป๋องก็ขอแบบมีที่เปิดนะไอ้ที่มีห่วง
หรือว่าปลาแห้งเนื้อเค็มอะไรแบบนี้ครับเขาประทานไปก่อน
แกงกะทิเนี่ยหยุดไว้ก่อนเลยมันเสียง่าย
และที่สำคัญฝากสองอย่างครับ ผ้าอนามัยสามอย่างผ้าอนามัยถุงดำแล้วก็นมผง
บางคนไปแต่ของกินครับลืมสามสิ่งนี้ ผ้าอนามัยสุภาพสตรีต้องมีรอบเดือนทุกเดือน ค่ะ ใช่
ถุงดำขับถ่ายกันเดี๋ยวมันจะลอยฟ่องกันอยู่ในน้ำนะฮะแล้วก็นมผงอย่าลืมเด็กเล็กครับ
ฉะนั้นต้องมีนมผงสำหรับเด็กเล็กติดไปบริจาคให้เขาบ้างนะฮะ
ที่พูดแบบนี้ได้เนี่ยจากประสบการณ์ตรงเลย ล้วนเลยครับน้องปุ้ยฮะ
ในการลงพื้นที่นะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีที่ช่วยกันนะคะ
คุณผู้ชมฟังแล้วก็อย่าลืมปฏิบัติตามด้วยนะคะ